คือเรื่องนี้มันต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะคุณภาคภูมิ
หนึ่งเนี่ยมันกระทบต่ออำนาจอธิปไตยประเทศไทยนะ
สองเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่อง กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะ
คุณภาคภูมิดูสิฮะ ผมยกตัวอย่างกรณีธุรกิจสีเทาที่ยานนาวา
ที่ผมใช้คำว่าธุรกิจสีเทาเนี่ยมันไม่ใช่มีผับอย่างเดียวนะ
มีผับใช่ไหมฮะ มียาเสพติด แล้วก็มีบ่อนการพนัน
ที่ตำรวจนครบานเพิ่งไปจับเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ตุลาคืนวันที่ยี่สิบหกตุลาที่ผ่านมา
มีคนจีนไปเช่าตึกเช่าอาคารข้างหน้าเป็นคาแคร์
ด้านในเป็นเทคเป็นผับ แต่มีการมั่วสุมยาเสพติด ครับ ครับ
นี่ใช่ไหมฮะตรงนี้ใช่ไหมที่เข้าไป ใช่
คือผมลำดับอย่างนี้ก่อนว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย
อยู่อีสานเลยครับนะฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องธุรกิจสีเทาในกรุงเทพ
คือผมต้องเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้ว่าผมเนี่ยเป็นคนติดตามในเรื่องของธุรกิจสีเทาเนี่ย
ในกรุงเทพมาตั้งแต่หลังเลือกตั้งสภาชุดนี้มาเลย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมเนี่ยเป็นคนเปิดเรื่องบ่อนสีลมก่อน
ตอนนั้นเคยออกมาแชร์ในการสภาเลยใช่ไหมบ่อนเฮียตี้แล้วตอนนั้นเนี่ยก็บอกไม่มี
ไม่มีใครมาเปิดบ่อนได้หรอกอยู่ตรงธนิยะสีลมถูกไหมครับ แล้วก็ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ไปถ่าย
ก็ปรากฏว่า พอผม เอามาแฉปุ๊บเขาก็เก็บหนีก็ปรากฏว่าก็มีไพ่ไฟที่ทิ้งไว้เป็นกองขยะอยู่นะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ไปถ่าย แล้วก็บอกว่าไม่มีคือไม่มีเนี่ยคือเขาย้ายที่ไง
ก็ย้ายไปอยู่พระรามสาม แล้วตอนสุดท้ายเนี่ย ก็ตรงพระรามสามก็มียิงกันตายสี่ศพ
ถ้าคุณภาคภูมิจำกันได้ เมื่อสองปีที่แล้วถูกไหมฮะ
คราวนี้เนี่ยก็ปรากฏว่า ผมเองเนี่ยก็ติดตามเรื่องนี้มานะครับ
แล้วเที่ยวนี้ ผมก็มาถามกระทู้สดในสภาเรื่องธุรกิจสีเทา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่ตรงยานวายนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้กับพระรามสามแหละ
คราวนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันอยู่ถือว่ากลางกรุงเทพเลยนะ
แล้วเกี่ยวข้องกับอธิปไตยประเทศไทยยังไง
คุณเห็นไหมฮะใน ที่ไปจับ ธุรกิจสีเทาเนี่ยที่ยานนาวาเนี่ย ครับ
ไม่มีคนแทบจะไม่มีคนไทยเกี่ยวข้องเลย
นักเที่ยวเนี่ยก็เป็นคนจีนซะส่วนใหญ่ นะครับ
แล้วก็มีพวกคนเขมรนะครับเป็นพนักงานเสิร์ฟเป็นอะไรต่างๆ
สองเนี่ย พวก สุรา บุหรี่เครื่องดื่มเนี่ย
แล้วที่ท้าทายที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องยาเสพติด
ยาเสพติดเนี่ยคุณภาคภูมิดูสิครับว่า
เอายาเสพติดเนี่ยมาขายไม่พอยังฝากได้เลย
ซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่เอายาเสพติดเนี่ย
ซื้อแล้วเนี่ยเสพไม่หมดเนี่ยไม่ต้องถือกลับบ้าน
เอาฝากไว้เหมือนเราไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เงี้ยเราก็ฝากเหล้าได้
นี่ฝากยาเสพติดได้นะครับที่แล้วยังมี
ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปวันนั้นเนี่ยจะมีเป็นกล่องกล่องซองซองอะ อ่าครับ
แล้วก็เขียนชื่อฝากเลย อย่างนี้ นี่ไม่กลัวกฎหมายเลย เขาเขาเอาไว้ฝากยาเสพติด
ไม่ต้องฝากเหล้า ไปเที่ยวเธคเที่ยวผับกินเหล้าไม่หมดฝากเหล้า อ่าฝากยาเสพติดแทนครับ
ที่นี่คือฝากยาเสพติด เพราะมียาเสพติด ใช่
ขายให้ในในเทคในผับที่ลักลอบเปิดตรงนี้ อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แล้วนักเที่ยวนี่เป็นคนจีนหมดเลยนะฮะ แล้วก็ เป็นคนจีนหมดเลยนะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ย
ตรงนี้นะครับมันยังมีบ่อนการพนันอีกอยู่ในนี้
เพียงแต่ว่า มีคนมาบอกผมบอกว่าเขาบอกว่าบ่อนให้ปิดไปก่อน
จะได้ไม่ไม่มากเรื่องจนเกินไป ครับ อ๋อเหรอ
คือความจริงถ้าไปจับเนี่ย จะต้องมีบ่อนด้วยในสถานที่ตรงนี้
มีบ่อนการพนันเลย แต่วันที่เข้าไปเนี่ย ไม่มีบ่อน ไม่มีบ่อน
บ่อนเก็บไปแล้ว แสดงว่าครบวงจร บ่อนเก็บไปละ
ครบวงจรมีบ่อนการพนันมีผับมียาเสพติดใช่ไหมครับ
แล้วก็ยังมีพวกไอ้รถหรูอะไรต่างนะครับรถหรูอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ซึ่งมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
และขณะเดียวกันเนี่ยผมเรียนคุณภาคภูมิว่างานนี้เนี่ย
ที่จับได้ครั้งนี้เพราะอะไรรู้ป่ะตำรวจงัดกันเอง
ก็เพิ่งย้ายนี่เปลี่ยนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลใหม่นหนึ่งคนใหม่
ก็เพิ่งมาเมื่อหนึ่งตุลาก็จับเนี่ยเมื่อปลายเดือนตุลาที่ผ่านมา
เขาบอกนหนึ่งคนนี้ไม่ยอมนหนึ่งที่มาใหม่เนี่ยนะครับ
ย้ายมาจาก ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกไม่ยอมก็เลยจับ เข้าไป
งานนี้เนี่ยตำรวจนครบานไปจับเองนะ
อ่าใช่ส่วนกลางไปจับ อ่าไม่ใช่ ท้องที่จับ ส่วนส่วน กลางไปจับ อ่า ส่วนกลางอ่าไม่ใช่ท้องที่ครับ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้ที่ผมเนี่ยบอกว่ามันไม่ปกติเนี่ย
เพราะอะไรนะเพราะพอจับมาเสร็จคุณภาคภูมิดูสิฮะ
ย้ายแค่ภูมิกับยานวาคนเดียวยังไง
อันนั้นก็เป็นไปตามปกติอยู่แล้วถ้ามีเด็กมีมีบ่อนมีเทคผับเปิดผิดกฎหมาย
สิ่งของผิดกฎหมายถูกจับผู้กำกับก็ถูกย้าย
ไม่ใช่มันน้อยไป เอาถูกไหมแล้ว ลำพังแค่ภูมิกับยานาวาเนี่ย
คนเดียวเนี่ยจะสามารถที่จะ ให้เปิด ธุรกิจสีเทาได้ขนาดนั้นเหรอ
แล้วคุณภาคภูมิอย่าลืมนะว่าธุรกิจสีเทาเนี่ยของคนจีนเนี่ย
ไม่ได้มีเฉพาะพื้นที่ยานาวาอย่างเดียวนะ
เนี่ย สุทธิสารก็มี ห้วยขวางก็มี สาทรก็มี นะครับหลายพื้นที่มาก
เอาละให้รัฐมนตรีช่วยกลาโหมมามาตอบคำถามแทนเนี่ย ครับ
พอถามไปแล้วเนี่ยเออว่า มาปล่อยให้เปิดธุรกิจแบบนี้ได้ยังไง
หรือมีอะไรนะคนที่จับได้คนที่ตรวจสอบได้ว่าเป็นเจ้าของเนี่ย
เป็นคนจีน ที่มีสัญชาติไทย ครับ ครับ มีเรื่องของ การไปบริจาค
เงินเข้าพักการเมืองต่างๆอีก ที่ พักการเมืองใหญ่พักหนึ่ง ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย
ในสภาใช่ตรงนั้นครับคำตอบที่ได้มาเป็นยังไงบ้าง
คือผมเมื่อวานเนี่ยผมผิดหวังในคำตอบที่บิ๊กช้างเนี่ยนะพลเอกชัยชาญช้างมงคลมาตอบ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ย ท่านไม่ได้เข้าใจในเนื้อหาที่จะมาตอบ
เพราะว่าผมเห็นท่านอ่านมือโพยมาให้ท่านนะท่านก็อ่านเอาตามนั้น
แล้วก็ผมก็ตอบไม่ตรงคำถามผมอะ

ผมถามว่าเนี่ย ธุรกิจสีเทาเนี่ยนะมัน เกี่ยวข้องกับใครบ้างใช่ไหม
ไปนะคือหนึ่งคือถามแล้วว่าอะไรบ้างนะหนึ่งคือธุรกิจทุนจีนสีเทาเนี่ยเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
มีใครเขาบอกว่าที่มีนักการเมืองใหญ่ ระดับประเทศ

อยู่ข้างหลังมีอดีตในตำรวจใหญ่เป็นแบ็คอยู่ข้างหลัง

จริงไม่จริงเนี่ยท่านก็ต้องตอบผมมาเพราะว่าตั้งแต่ไปจับมาเนี่ยร่วมเดือนหนึ่งแล้วนะ

ก็เลยตอบว่าธุรกิจสีเทาอะไรมีอยู่สามประเภทอะไร
ซึ่งมันจะมีกี่ประเภทเนี่ยมันก็คงไม่ได้มีแค่สามประเภทหรอก

ถูกไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยผมก็ถามว่าเอ้าก็ในเมื่อมันได้จับแล้ว
แล้วก็รู้แล้วว่ามันเกี่ยวพันกับคนจีนมีใครบ้าง
มันก็ต้องสาวลึกต่อไปเดี๋ยวว่าเอ๊ะคนจีนเนี่ยอยู่ๆมามีสัญชาติไทยเนี่ยได้ยังไง
คุณภาคภูมิคิดว่าอยู่เนี่ย คนจีนการจะได้มาได้สัญชาติไทยเนี่ยมันได้กันง่ายๆผมก็ถามในสภา
อันนี้ก็ถามไป สองข้อแล้วนะที่ถามไป ต้องถามไป
ถามไปว่าแล้วมันได้กันง่ายเหรอแล้วตรวจสอบไปถึงไหนแล้วแล้วใครเป็นคนให้อะไรต่าง
แกก็ตอบว่า กำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่
เอาจริงๆคุณภาคภูมิมันไม่ต้องไปตรวจหลายๆวันนี่ มันชัดอยู่แล้วนี่ว่า
มายื่นขอยังไงเหตุผลอะไรในการให้ใครเป็นคนอนุมัติให้อะไรต่าง
เอกสารเนี่ยที่ใครรับรองให้เนี่ยผมก็ยังมีเลยเมื่อวานผมก็ไปแฉในสภา
แล้วผมก็ให้คุณภาคภูมิด้วยวันนี้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง